คุณผู้ชมครับในประเทศไทยของเรามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน
วันนี้ก็เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยเจ็ดราย
แต่ก็มีข่าวดีครับที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มีการสั่งยาที่สามารถ ทำให้คนที่ป่วยนั้นหายจากโควิด สิบเก้า

แล้วก็จะมาใช้กับผู้ป่วยในประเทศไทยนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเพียงพอกับผู้ป่วยที่เพิ่มสูงขึ้นในตอนนี้ครับ
กระทรวงสาธารณสุขนะฮะมีการแถลงข่าวเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เนี่ย

แต่ว่าล่าสุดเพิ่มมาอีกหนึ่งกลุ่ม
จะเป็นสามกลุ่มที่มีการแพร่ระบาดกันอยู่
คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่มีประวัติไปสัมผัสกับผู้ป่วยเดิม

ก็ยังคงอยู่ที่สนามมวยอยู่นะครับ

แล้วก็คนที่ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่รายงานไปก่อนอันนี้อีกสิบสี่ราย
จำนวนนี้มีผู้ต้องขังด้วยนะครับ
แล้วก็มีผู้ที่ไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนาที่มาเลเซียอีกสี่ราย
ส่วนเป็นผู้ป่วยกลุ่มใหม่กลุ่มที่สองเพิ่มมาสิบสามราย

แล้วก็ไปสัมผัสกับชาวต่างชาติห้ามราย
รวมทั้งมีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อเพิ่มสองราย
เนื่องจากว่าผู้ป่วยนั้นปกปิดข้อมูลครับ
ส่วนกลุ่มที่ยืนยันว่าพบเชื้อแต่ว่าอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคเพิ่มอีก หกสิบเจ็ด ราย
และนอกจากนี้มีผู้ป่วยหายดีเหมือนกันกลับบ้านเพิ่มได้ถึงสิบสามราย
ยอดสะสมผู้ป่วยตอนนี้ในไทยเกือบถึงพันแล้วนะครับอยู่ที่เก้าร้อยสามสิบสี่ราย
รักษาหายได้ก็เยอะเหมือนกันกลับไปแล้วเจ็ดสิบราย
และอยู่ระหว่างการรักษาตัวอีกแปดร้อยหกสิบราย
เสียชีวิตยังอยู่ที่สี่ศพนั่นเองครับ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินบอกว่าความพร้อมของการเตรียมอุปกรณ์และบุคลากรทางการแพทย์ของไทยเนี่ย
รวมไปถึงยาที่ใช้รักษาโควิด สิบเก้า ที่ชื่อว่ายา ฟาวิพิราเวีย นะฮะก็มีการสั่งมาจากต่างประเทศ
แล้วประเมินไว้ว่าถ้าเมืองไทย worst case นะมีผู้ป่วย ห้าพัน คนจะต้องใช้ยาถึง สามแสนห้าหมื่น เม็ด ก็สั่งไปแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่ายาจะมาเดือนเมษายนแล้วก็จะสั่งเข้ามา สองแสน เม็ดก่อน
ซึ่งคาดว่าจะเพียงพอกับความต้องการถ้าผู้ป่วยของไทยเพิ่มขึ้นถึงณจุดนั้นนะครับ
ส่วนกรณีที่มีผู้ต้องขังติดเชื้อจะตามที่รายงานไปเนี่ยเพิ่งมีการรายงานเข้ามาก็จะมีการสอบส่วนโรค
แล้วก็จะมีการแยกผู้ติดเชื้อไปห้องควบคุมโรคซึ่งทีมแพทย์และผู้บัญชาการเรือนจำก็ทำงานใกล้ชิดกัน
ถ้ามีอาการก็จะมีการแยกพื้นที่ออกไปนะฮะแล้วก็นำไปสู่การรักษากันต่อไปด้วย
ด้านในแพทย์อังสดานรวยอาจิมรองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่ากรมควบคุมโรคเนี่ยร่วมมือกันกับกรมราชทัณฑ์
งดเยี่ยมผู้ต้องขังก่อนในช่วงนี้รวมไปถึงต้องคัดกรองผู้ต้องขังรายใหม่
แล้วก็ผู้ต้องขังที่ย้ายเรือนจำด้วยเพราะว่าป้องกันการระบาดของโรคนี้
ส่วนทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
หลังจากรับมอบหน้ากากผ้าเคลือบสารกันน้ำแล้วก็สารต้านแบคทีเรียจากบริษัทจัสปอลมา หนึ่งแสนแพ็ค
เพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขนั้นนำไปแจกให้กับประชาชนป้องกันโควิด สิบเก้า
ก็บอกว่าขอบคุณที่เอกชนไทยนั้นให้ความร่วมมือและเราจะชนะโควิด สิบเก้า ได้
ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกันและมั่นใจว่าถ้าคนในสังคมใช้มาตรการเว้นระยะห่างระหว่างกัน
กราฟของผู้ป่วยจะชะลอตัวลงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะทยอยปิดทยอยมีการเปิดโรงพยาบาลสนามแล้ว
โดยได้รับความร่วมมือจากสถาบันการแพทย์เอกชนแล้วก็กองทัพเป็นอย่างดีครับ
สำหรับกรณีที่มีผู้ป่วยเพิ่มที่บอกว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์
เรื่องนี้เนี่ยขอเน้นย้ำแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะว่าคนที่จะเดินทางเข้าไปตรวจโรคโควิด สิบเก้า
ขอร้องเลยนะคะว่าอย่าปกปิดประวัติการเดินทางหรือว่าปกปิดข้อมูล
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์คือกลุ่มบุคคลสำคัญที่จะคอยดูแลตรวจสอบ
แล้วก็ช่วยเหลือที่จะทำให้คนไข้หายได้เร็ววันขึ้น
แล้วก็เป็นการช่วยยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคได้มากขึ้นนะคะ
โดยหนึ่งในจำนวนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นมาวันนี้
มีสองรายที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ
และสืบเนื่องจากสองรายนี้ทำให้มีบุคลากรทางการแพทย์ต้องกักตัวเพิ่ม ยี่สิบห้า รายด้วยกัน
โดยเป็นบุคลากรในห้องผ่าตัด สิบห้า ราย
แล้วก็เป็นแพทย์ที่ทำงานใกล้ชิดอีกสิบราย
นะคะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
สาเหตุที่บุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อก็มาจากคนไข้นี่แหละค่ะ
ผู้ป่วยคนไข้ที่มาพบแพทย์ไม่ยอมแจ้งประวัติในตอนต้น
มาแจ้งตอนทีหลังว่าสามีมีประวัติเดินทางไปสนามมวย
ทำให้แพทย์มีการรักษาโดยที่ไม่ได้ป้องกัน
ว่าจะเป็นผู้ป่วยที่จะเข้าข่ายติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
ก็เลยทำให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องติดโรคไปด้วย
ทีมแพทย์ขอย้ำนะคะว่าไม่มีแพทย์คนไหนรังเกียจคนไข้
เพียงแต่ว่าแพทย์เองต้องทำหน้าที่หลักนะตอนนี้

จากต้องปกป้องผู้ป่วยแล้วก็ต้องปกป้องตัวเองด้วย
ในหนึ่งวันเนี่ยแพทย์แต่ละคนต้องตรวจคนไข้หลายร้อยคน
กลายเป็นว่าจะต้องมาเสียเวลากักตัวสิบสี่วัน
บุคลากรทางการแพทย์ก็อาจจะขาดแคลนและไม่เพียงพอได้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ถ้านับรวมแล้วเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อสะสมไปแล้ว
รวมทั้งหมดหกรายด้วยกันค่ะ
ทีนี้มันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นะคะว่ามีวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลบุรีรำ
ติดเชื้อจากการปกปิดประวัติ
เรื่องนี้นายทัชกรหัตถาธยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำบอกว่า
หนึ่งในห้ารายของผู้ติดเชื้อในบุรีรำเป็นวิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลบุรีรำจริง
แต่ไม่ได้ติดเชื้อจากผู้ป่วยที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลค่ะ
นายแพทย์ภูวดลกิติวัฒนาสารผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุรีรัมย์ออกมาชี้แจงเองนะคะว่า
วิสัญญูแพทย์ที่ติดเชื้อรายนี้เนี่ยโรงพยาบาลตรวจพบเชื้อคือ ยี่สิบสาม มีนาคม
และสอบสวนโรคไปปรากฏว่า สิบสี่ วันก่อนที่เขาจะป่วยเนี่ยเขาได้เดินทางออกนอกพื้นที่บุรีรัมย์
ไปภาคใต้ไปกรุงเทพแล้วก็ไปนครราชสีมาหลังจากนั้นก็กลับมาปฏิบัติงานดมยาให้ผู้ป่วยที่มาผ่าตัด
แล้วก็ไม่ได้พบว่ามีผู้ป่วยคนไหนติดเชื้อหรืออยู่ในข่ายต้องสงสัยว่าป่วยเลยค่ะ
แต่จากผู้ป่วยรายนี้นะคะก็เลยทำให้มีแพทย์พยาบาลบุคลากรอื่นที่สัมผัสกับวิสัญญีแพทย์คนนี้
ต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนค่ะ
ในพื้นที่ใดภาคใดต้องระวังแล้วก็มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นกันบ้าง

เพื่อให้ผู้ชมนั้นเข้าใจมากขึ้นนะครับ
นี่เป็นแผนที่ประเทศไทยมีผู้ป่วยโควิดเนี่ย
ตอนนี้เยอะสุดยังคงเป็นภาคกลางครับห้าร้อยสิบเอ็ดราย
ภาคใต้หนึ่งร้อยสิบรายภาคตะวันออกสี่สิบเก้าราย
ภาคอีสาน สี่สิบสอง ราย แล้วก็ภาคเหนือ ยี่สิบ รายตามลำดับ
โดยสรุปมีผู้ป่วยกระจายอยู่ทั่วประเทศ

แล้วก็มีผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการสอบส่วนโรคอีก สองร้อยสอง ราย
รวมแล้วก็อย่างที่รายงานไปข้างต้นว่า เก้าร้อยสามสิบสี่ ราย
ส่วนในต่างจังหวัดหรือว่าภูมิภาคเนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่าผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน
กับภรรยาสองรายรวมทั้งหมดเป็นหกราย
พนักงานจากผับเดินทางกลับมาจากกรุงเทพหนึ่งราย
แล้วก็คนที่เดินทางกลับมาจากอังกฤษหนึ่งราย
สำหรับผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบส่วนโรคหนึ่งร้อยยี่สิบห้าราย
ตรวจไม่พบเชื้อ๑๑๐ราย

ทั้งสิบห้ารายยังคงรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ส่วนระยองครับล่าสุดนายแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจ
นายแพทย์สาธารณสุขที่มรยองก็บอกว่า
ระยองพบผู้ติดเชื้อแล้วสี่ราย

ซึ่งตอนนี้ให้การรักษาอยู่
และเฝ้าระวังตามมาตรฐานขั้นตอนของกระทรวง
โดยผู้ติดเชื้อมีอาการดีขึ้นตามลำดับ
ทางด้านว่าทีมร้อยตีพิรุณเหมะรัก
ซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดบรยองก็บอกว่า
มาตรการในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด
ก็มีการเตรียมปิดสถานประกอบการต่างอีก
ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ คือเมื่อวานนี้ไปจนถึง เจ็ด เมษายน
ประกอบไปด้วยมีศูนย์พระเครื่องพระบูชาสนามพระเครื่อง

ในโรงแรมรีสอร์ทที่พักทุกประเภท
สระว่ายน้ำก็ต้องปิดรวมไปถึงสระว่ายน้ำในโรงแรม
และรีสอร์ทที่พักทุกประเภทด้วย
สวนสนุกเครื่องเล่นเกมต่าง
ร้านอาหารที่มีการแสดงดนตรี

ทั้งหมดต้องปิดหมดเลยนะครับ